บรรยากาศวันแม่ปีนี้ค่อนข้างจะคึกคักแล้วก็คลึกคลื้นกันมากนะครับ
มีแง่มุมความน่ารักความประทับใจเอามาแชร์กันนอกจากจะเห็นความรักของเหล่าลูก
คุณขวัญคุณผู้ชมชื่อว่าน้องพรีมพรีครับ
กราบคุณแม่เนื่องในงานวันแม่แห่งชาติ

ดูสีหน้าคุณแม่ก่อนนะคุณแม่ตาละ ห้อยแบบโถลูก อาๆ ๆ
แต่ที่คุณแม่จะร้องเนี่ยไม่รู้ว่าจะซึ้งที่ลูกกราบ
หรือคุณแม่คุณแม่เสียใจที่ลูกกลับไปผิดทางหรือเปล่า
น้องพริมพี่ครับกลับด้านหน่อยลูก คุณแม่อยู่อีก ด้านหนึ่ง ลูก หันก้น หัน หันไปทาง นั้น
คุณแม่อยู่อีกด้านหนึ่งลูก
เรียนอยู่อนุบาลสองโรงเรียนแห่งหนึ่งที่บุรีรำครับ
ร่วมกิจกรรมวันแม่แต่ว่ากราบผิดด้าน
คุณแม่ก็ทำสีหน้าสีตาละห้อย
ไม่รู้ว่าซึ้งหรือว่าเสียใจยังไงดี
แต่ล่าสุดไปที่บ้านครับคุณแม่งามเนธอายุ

ช่วงที่คุณครูให้ลูกสาวขึ้นไปทำพิธีบนเวทีเนี่ยนะฮะ
คุณแม่ก็บอกว่าลูกหันออกไปทางข้างหน้าหน่อยนะ
เขามีผู้ชมดูอยู่นะลูกก็นั่งคุกเข่า
หลังจากนั้นพอบอกให้กราบเนี่ยแล้วบอกให้มอบการ์ดปรากฏว่า
น้องก็หันหน้าออกไปทางที่มีคนเขานั่งดูกันอยู่หน้าเวทีนั่นแหละ
คงอาจจะไม่ทันได้หันกลับมาไงตอนแรกเนี่ยพอมาถึงปั๊บให้หันหน้า
แล้วพอจะกราบค่อยหันหน้ากลับเข้าไปหาคุณแม่ น้องก็ก้มกราบเลยอะก็เลยเป็นจังหวะนั้นแต่ว่าล่าสุดครับไปที่บ้านเนี่ยน้องเนี่ยเอาการ์ดมาโชว์ให้ดูด้วยนะ
จะมีการ์ดที่เขียนด้วยกระดาษ
แล้วก็เป็นการระบายสีพวงมาลัยมอบให้กับคุณแม่
แล้วกราบล่าสุดกราบถูกทางแล้วด้วยนะครับ
จากภาพซ้ายกราบผิดด้านด้านขวากราบถูกด้าน
คราวนี้คุณแม่ยิ้มปริ่มและในมือคุณแม่ที่ถือนั่นแหละ
คือการ์ดพวงมาลัยมอบให้กับคุณแม่
แล้วกอด ฟังความ รู้สึกคุณแม่หน่อยครับ โอ๊ย เอ็นดู

แล้วก็จะให้เด็กลูกไหว้แม่ค่ะ
แล้วน้องก็ทำแบบหันหลังให้แม่แต่ว่าไหว้ไปทางอื่น
ก็เลยบอกหลานว่าให้หลานถ่ายรูปให้หน่อย
หลานก็เลยบอกว่าหนูไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะ
แต่ว่ามือหนูไปโดนแล้วน้องก็หันไปทางนั้นพอดี
คือกลับด้าน ใช่ค่ะ งงเหมือนกันค่ะว่าทำไมน้องถึงทำแบบนั้น
ต่างคนต่างงงหนูก็งงเขาก็งงค่ะ

ขยับต่อลงใต้ไปปัตตานีครับตลาดเท ศวิวัฒน์หนึ่งถนนฤดีครับ ค่ะ
จัดกิจกรรมวันแม่ตลาดแห่งนี้

พ่อค้าแม่ขายวันนี้ก็ขายข้าวขายของกัน
แล้วก็จะมีเสียงเพลงดังมาเรื่อย
บางคนก็จับไมค์ร้องเพลงเกี่ยวข้องกับวันแม่
เพลงค่าน้ำนมนี่คืออมตะคลาสสิกนิรันการ
นกครับเป็นแม่ค้าที่ตลาดแห่งนี้

แต่ว่ามาค้าขายอยู่ปัตตานีห้าปีแล้วต้องห่างจากคุณแม่
วันแม่ปีนี้ไม่ได้กลับไปบ้านไม่ได้กราบแม่
แต่สิ่งที่แม่ค้าคนนี้ทำคือวีดีโอคอร์
จับไมค์ร้องเพลงค่าน้ำนมพร้อมกับกุหลาบแดงในมือ
บอกว่าอย่างน้อยก็ช่วยบรรเทาความรักความคิดถึง
และบอกความในใจจากลูกสาวคนนี้
ไปถึงคุณแม่ผู้เป็นที่รักและเคารพครับ
วันเกิดแกหรือว่าวันที่สิบสองนี้
จะร้องเพลงให้แกฟังตลอดเลย
ยิ่งวันแม่วันนี้พี่พี่พี่อวยพรยังไงบ้าง?

ด้วยนะคะถึงตัวเราอยู่ไกลแต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน
อะไรอะมีโทรศัพท์มีอะไรสามารถเนี่ยคือเห็นหน้ากันได้อะไรกันได้
บรรยากาศความซึ้งโอ้โหนะคะ
คุณผู้ชมคะไปดูอีกที่หนึ่งค่ะที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
ทำไมล่ะทำไมถึงพาไปโรงพยาบาล
เขาจัดกิจกรรมเกี่ยวกับวันแม่นี่แหละ
เป็นการรวมพลคนกินนมแม่
ให้ความรู้เรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ
มหัศจรรย์หนึ่งพันวันแรกของชีวิตและก้าวย่างเพื่อสร้างลูกค่ะแต่
แต่ไฮไลท์มันคือการแข่งขันคลานค่ะ
แหมจะถามคุณคิงว่าเคยแข่งขันคลานไหม

นะเนี่ยค่ะเป็นสำหรับน้องหนู
ในกลุ่มเด็กอายุเก้าถึงสิบสองเดือนซึ่งเขาคลานได้แล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง คุณจุดปล่อยตัวต้องมีผู้ปกครองหนึ่ง
จุดปลายทางค่ะเส้นชัยต้องมีผู้ปกครองอีกหนึ่ง

บางคนเอาของเล่นของรักของหวง

หรือบางคนเอาขนมเอานมขวดมาวาง

เนี่ยแหละค่ะน่ารักมากเลยเนี่ยเขามีการถ่ายคลิปถ่ายรูป
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมวันนี้ค่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ
เราเราเห็นแล้วค่ะ เราเห็นผู้ผู้ชนะแล้วค่ะ ดันเลยค่ะดันตูดเลยค่ะดันตูดแต่ไม่ยกนะคะดันตูดเฉยๆไม่ยกนะคะ ไม่ยกน้องนะคะ อ่า อ่ามีแล้วค่ะนับเพียงหนึ่งคนนะคะเพียงหนึ่งคนนะคะ เก่งมากเลยค่ะ น้องอะไรคะ น้องวันมนัสใช่ไหมคะอ่าได้ผู้ชนะ โอ้ยลุ้นมากเลยคือไม่ใช่แค่ลุ้นว่าน้องจะเข้าเส้นชัยไหม

เออแล้วเป็นแบบผู้ชนะตั้งแต่เด็กเลยนะ ยังไม่ขวบหนึ่งนะฮะใช่